แล้วก็มีเงื่อนไขอะไรบ้างติดตามในเช้านี้ต้องรู้
สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสชครับแจ้งผู้มีสิทธิบัตรทองหรือว่าบัตรสามสิบบาท
ว่าถ้าคุณย้ายที่พักอาศัยสามารถจะเปลี่ยนสถานพยาบาลประจำตัวได้ปีละสี่ครั้งครับ
โดยใช้สิทธิรักษาได้ทันทีเพื่อความสะดวกในการใช้บริการสาธารณสุขใกล้บ้านแบบฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่าย
แต่เปลี่ยนได้ช่องทางไหนบ้างคุณผู้ชมต้องฟังครับ
ติดต่อด้วยตัวเองเนี่ยต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนหนังสือรับรองเจ้าบ้านหรือสัญญาเช่าที่พัก
ไปติดต่อที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สถานีอนามัย โรงพยาบาลและสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติครับ
หรือถ้าคุณมีข้อสงสัยติดต่อสายด่วน สปสชหนึ่งสามสามศูนย์ ก็ได้นะครับ
เรื่องนี้เกี่ยวกับตีนครับตีนไก่ครับโดยสำนักงานส่งเสริมการค้าในประเทศเมืองชิงเต่าประเทศจีนเปิดเผยว่า
ชาวจีนเนี่ยนิยมกินตีนไก่มายาวนานและกินจำนวนมหาศาลด้วยนะแต่ละปีเนี่ยคุณผู้ชม
ตีนไก่กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ทั่วโลกถูกกินโดยคนจีนนี่แหละแล้วตีนไก่ในจีนกำลังขาดแคลนคุณผู้ชมฮะ
ผลิตได้เองเนี่ย หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านตีนครับแต่มีความต้องการ มีความต้องการบริโภคมากถึง สามหมื่น ล้านตีนครับ
ขออภัยนะคุณผู้ชมอ่านเรื่องตีนแล้วก็ขำหน่อย ก็เลยแนะนำให้ผู้ประกอบการชาวไทยที่ชอบผลิตตีนนะตีนไก่นะ
ใช้โอกาสนี้ครับส่งออกตีนมันซะเลยครับตีนไก่ส่งไปเลยที่จีนครับจะตีนไก่แช่แข็งก็ได้
หรือแปรรูปเป็นอาหารว่างของกินเล่นขนมขบเคี้ยว ขออภัยคุณผู้ชมฮะรสชาติตีนที่เขานิยมกัน
ก็จะเป็นตีนไก่รสต้มยำตีนไก่รสแกงเขียวหวานแล้วก็รสบาร์บีคิว
ครับแม่ถ้าทำเป็นตีนชิ้นเล็กๆนะตีนเล็กๆเนี่ยพกพาง่ายครับ
ส่วนปัญหาราคาพริกแพงครับ จากเดิมเนี่ยกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ก็ขึ้นเป็นกิโลกรัม
ละร้อยห้าสิบบาทครับ กระทบไปถึงต้นทุนของพ่อค้าแม่ค้าครับ โดยเฉพาะ ร้านส้มตำ
ที่ต้องใช้พริกเป็นวัตถุดิบ ทางกรมการค้าภายในเนี่ยก็
ก็แจ้งว่าสาเหตุที่ราคาพริกขี้หนูจินดาปรับตัวสูงขึ้นในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ย
เพราะว่าผลผลิตพริกในขอนแก่นต้องเจอกับปัญหาแรงงานโอ้โหลาไปเลือกตั้งไง
ก็ตอนนี้ มันก็มีปัญหาเรื่องนี้ก็เลยทำให้พริกแพงครับเฮ้ยพริกแพงสิไม่ใช่พริกแพง แล้วหลังผ่านการเลือกตั้งไปตอนนี้หลายตลาดปรับลดราคาพริกแล้วนะ อืม ฮะ
เหลือโลละ หกสิบถึงแปดสิบ บาทครับ
แต่ถ้าใครเจอคนขาย
ขายราคาโอ้โหทำไมพริกแพงขนาดนี้

หนึ่งห้าหกเก้า หรือว่าสำนักงานพาณิชย์จังหวัดได้ครับ